สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาตามความพร้อมของทีมชาติไทย
สองทุ่มเนี่ยจะเล่นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มพบกับทางเกาหลีใต้นะครับ
มาโนโพกี้เองเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยตั้งเป้าจะชนะทั้ง
มาดีฟแล้วก็ศรีลังกาก่อนที่จะไปดวลกับทางอุซเบกิสถานในการแข่งขัน
รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับซึ่งก็เชื่อว่า ศักยภาพของลูกทีมถึงแม้
ว่าจะยังขาดผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้หลายคนแล้วก็นักเตะ
นะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าตรงนี้เนี่ย นักเตะที่มีอยู่สามารถทดแทนได้แล้วก็มีความพร้อมเต็มที่แล้ว
ที่มีการให้สัมภาษณ์กันก่อนจะเล่นกับทางมาลดีฟเนี่ยนะครับมาโน่ก็บอกว่า เกมแรกเป็นเกมที่สำคัญเสมอแล้วก็ทีมมีเป้าหมายชัดเจนคือต้องการเก็บสามแต้มในสองเกมแรก
เพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายซึ่งนัดสุดท้ายที่จะเจอกับทางอุซเบกิสถานเนี่ย
แน่นอนอุสเบย์เป็นทีมที่แข็งแกร่งดังนั้นต้องเริ่มต้นทวนาเมนต์ให้ดีที่สุด
มาโน่ก็ยังให้สัมภาษณ์นะครับว่าไทยมีตัวบาดเจ็บหลายราย
ไม่ว่าจะเป็นชนะทิพย์สงกระสินมาเดลทอมเบียส่วนสุปโชคสารชาติก็เดินทางไปที่ญี่ปุ่น
เพื่อรู้สึกเจลีกแล้วก็ยังมีนักเตะสี่คนนะครับ
ไปเล่นกับทางชุดยูยี่สิบสามที่กำลังแข่งขันอยู่
แต่ว่า ยี่สิบสาม คนที่เลือกมาก็มีคุณภาพมากพอที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ
ส่วนธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่า ทีมมีปัญหาเรื่องของอาหารที่ไม่คุ้นเคย
ก็ทำให้อาการ ท้องเสียนะครับเกิดขึ้นถึงสิบสามคน
แม้ว่าต้องใช้ผู้เล่นชุดที่สองลงแข่งขันแต่ก็ทำให้ดีที่สุด
เพื่อผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนะครับแต่เอาจริงเรื่องนี้นะครับ
ผมยืนยันเช็คมาแล้วนะครับว่าธีรทรเนี่ยให้สัมภาษณ์ก็คือเหมือนเป็นข่าวลวงนะครับ
เพราะว่านักเตะทุกคนนั้นพร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็บอกให้เลยว่าเจอชุดใหญ่แน่นอนนะครับสำหรับทางมาลดีฟนะครับ หลังเสร็จการแถลงข่าวเนี่ยทีมไทยก็ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับถ้าสังเกตภาพกันดูเนี่ยก็นักเตะก็ยังสนุกเฮฮากันแล้วก็ไม่ได้มีตัวหลักที่ไหนบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นหรือว่า
ทีมแน่นอนนะครับส่วนโปรแกรมนะครับ ในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
เวลาเดียวกันนะครับเริ่มเข้าสัญญาณก่อนเลย สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็สิบสี่มิถุนายนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
เจอกับอุสเบกิสถานก็เข้าสัญญาณในเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับ
ส่วนยูยี่สิบสามก็ลงซ้อมก่อนเจอเกาหลีใต้
ครั้งสุดท้ายนะครับขอเพียงแค่ผลเสมอ
เป็นอย่างน้อยนะครับก็เพียงพอต่อการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
สองสมัยติดต่อกันได้สำเร็จโดยการซ้อม
เมื่อวานก็เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกาย
ปรับแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมเสมอเวียดนาม
ก่อนอันนี้ถูกจับไปเล่นกองหลัง
แล้วกองกลางเขาก็บอกว่าเขาพร้อมเล่นทุกตำแหน่งนะครับ
เพื่อทีมชาติไทยปัจจุบันได้รับบทบาทกัปตันทีม
ก็ยิ่งทำให้รู้ว่าต้องเสียสละ ให้ความสำคัญเรื่องของทีมมาก่อน
เรื่องของตัวเองเสมอฉะนั้นไม่ว่าจะตำแหน่งไหน
ก็พร้อมเต็มที่เพื่อพาทีมเข้ารอบให้ได้ครับ
แล้วบอกว่าพอใจกับฟอร์มสองเกมที่ผ่านมาของทีมไทย
ซึ่งตอนนี้ไทยเป็นผู้กลุ่มชะตาชีวิตของตัวเองในการเข้ารอบต่อไป
ส่วนทีมไทยเนี่ยนะครับเน้นย้ำเวลาหน่อยว่าเจอเกาหลีใต้เนี่ย
เตะสองทุ่มนะครับพร้อมกับอีกคู่หนึ่งก็คือ
เวียดนามพบกับมาเลเซียครับ